ส่วนวันนี้เองนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรียังมีอยู่นะครับ
แล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีเองได้มีการแต่งกายด้วยชุดสีดำ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ถึงแก่อสัญกรรมนะครับ
การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้บรรดาคณะรัฐมนตรีแต่งกายด้วยชุดดำครับ
เพื่อไว้อาลัยพลเอกเปรมตินสุรานนท์
โดยก่อนการประชุมพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้เยี่ยมชมบูธต่างที่หน่วยงานเขามาจัดแสดงให้ดูนะครับ
โดยเฉพาะบูธตุ๊กไฟฟ้าไร้ควัน
ซึ่งสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเนี่ย
นำเสนอผลงานการพัฒนาอุตสาหกรรมรถสามล้อไฟฟ้าไทย
บอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เสียงเงียบ
ใช้ความเร็วได้ถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พัฒนาตุ๊กไทยให้ดีขึ้นกว่าเก่า
แล้วนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจนะครับ

โดยมีคนของสมาคมเป็นผู้โดยสารนะครับ
ก็ขับวนหน้าตึกบัญชาการ
ที่รอบสนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับ

ของประธานสภาผู้แทนราษดร

รวมถึงประธานและก็รองประธานวุฒิสภา
ขึ้นทุนเกล้าทูลกระหม่อมถวายแล้วครับ

เพราะว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นวันดื่มนมโลก
มนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต่อหรือไม่
หรือว่ามีบุคคลใดมาทาบทามนะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชา
รัฐก็ยังไม่ได้พูดคุยให้มาช่วยงาน และส่วนตัวเนี่ยเห็นควรว่าน่าจะให้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และมีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นซะก่อนครับ ให้มาช่วยดูแลกระทรวงมหาดไทยต่ออะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มี ตอบงั้นดีกว่า ให้มีรัฐบาล ให้มีท่านนายกรัฐมนตรีก่อน นะโอเคนะ พลเอกอนุพงศ์ตอบคำถาม

บอกว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่จะกำหนดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนบรรยากาศที่พักประชาธิปัตย์ต้องจับตามอง
วันนี้นะฮะจะมีการประชุมกรรมการบริหารพักกับสมาชิกพักนะครับ
เพื่อตัดสินใจทางการเมืองว่าจะร่วมรัฐบาล
หรือว่าจะรักษาจุดยืนที่หาเสียงไว้กับประชาชน
ว่าจะไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
ตามแนวทางที่นายอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
เคยหาเสียงไว้นะครับขณะที่นายชวนหลีกภัย
ว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้รอดูมติพรรคในวันนี้ ว่าหากเข้าร่วมกับพลังประชารัฐจริง อาจจะมีท่าทีจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่านายอภิสิทธิ์เนี่ยจะแสดงจุดยืนอย่างไร
เรื่องของการลาออกจากการเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะครับ

ในส่วนของสมาชิกในพักก็มีความเห็นสองส่วน
ก็คือหนึ่งเป็นฝ่ายค้านอิสระซะ
หรือสองก็ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ